วันนี้เราจัดตัวเลขมาแบบจุกกันแล้วไปทำบุญกันหน่อยดีกว่า
ทำบุญหวังผลว่าเย็นนี้เราจะรวยกันนะคะ
ข่าวนี้จะพาคุณผู้ชมไปร่วมอนุโมทนาบุญกับพระเอกลิเกเงินล้านน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวันก่อนน้องแบงค์เนี่ยพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวเขาเดินทางไปที่สมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชุปธรรม
เพื่อนำเงินรายได้จากการขายบัตรวันไหว้ครูและการทำบุญร้อยวันของคุณพ่อมนรักพ่อของน้องแบงค์เนี่ย
ซึ่งรวมมูลค่าถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทมามอบให้กับทางสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชุปถัมภ์ค่ะ
ซึ่งก็มีทั้งท่านประธานแล้วก็นายกสมาคมปากใต้เป็นผู้รับมอบนะคะ
โดยเงินทั้งหมดนี้จะนำไปสร้างพระประธานและสร้างอุโบสถวัดราชสโมสรอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส
ตามที่ทางน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรเขาตั้งใจเอาไว้
คือต้องบอกเลยนะว่าน้องน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรเนี่ยตัวจริงก็หล่อจิตใจก็ดีด้วย นะคะ จริงค่ะ ซึ่งทางน้องแบงค์เองนะคะ ก็ได้ส่งคลิปความรู้สึกที่ได้เป็นสะพานบุญร่วมกับทุกๆคน ทำบุญเยอะ มาก
พร้อมกับอวยพรให้มิตรรักแฟนเพลงมีความสุขเห็งรวย
แฟนคลับทุกท่านได้มาร่วมบุญกัน

นะครับครอบครัวของสอนรามนะครับแล้วก็ครอบครัวของ
นบูรพรเทพพรทวีนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆครอบครัว
นะครับร่วมบุญในครั้งนี้ก็ให้แฟนคลับทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ
ให้ทุกท่านเฮงรวยนะครับ
ประสบความสำเร็จมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ต้อนรับปีใหม่นี้แล้วก็ตลอดไปเลยนะครับ ยกมือมาอนุโมทนาสาธุนะคะรวยๆปังๆทุกคนนะคุณผู้ชมนะ